วันนะครับถึงวันแห่งความรักคือวันวาเลนไทน์

ก็มารอแฟนมารับที่ป้ายรถเมย์

มีรถอีกคันหนึ่งเสียหลักมาอย่างเร็วและแรง

อัดร่างเธอกระเด็นไปตกที่คูน้ำ
ส่วนคนขับเนี่ยนะฮะกระเด็นออกมานอกรถ
และภาพวงจรปิดอะจับวินาทีเหตุการณ์ได้ครับ
โอ้โหคือรถมาเร็วมาก

ถึงขนาดที่ว่าคือผู้ตายวิ่งหนีไม่ทันนะครับ
คือมาเร็วได้ยินเสียงเบรกเอี๊ยดแบบลั่นมาแต่ไกลแล้ว

แล้วความแรงของรถเนี่ยทำให้รถยนต์คันนั้นนะฮะ
พอชนเสร็จแล้วไปติดคาอยู่ที่เสาของป้ายรถเมย์

คือล้อเนี่ยก็ลอยอยู่แบบ เนี่ย โอ้โห ไว้เลย เดี๋ยวเราลองดูภาพอื่น ใช่ครับ ลองดูภาพอื่นๆบ้างแล้วกันนะครับ เพราะว่าสะเทือนใจจริง ๆ ครับ ค่ะ
ขึ้นประมาณสักเกือบเกือบแปดโมงครับเมื่อเช้านี้ เห็นไหมที่ผมบอกเนี่ยคุณผู้ชมคุณมิ้นคือเหมือนมาแล้วไปชนแล้วแปะเลยอะ สภาพ
แล้วตัวคนขับรถคันนี้คือกระเด็นออกมานอกรถนะฮะ ค่ะ

ส่วนผู้หญิงที่มารอแฟนที่ป้ายรถเมย์
โดนชนแล้วร่างกระเด็นไปที่พงหญ้าในคูน้ำ

แล้วเอาร่างขึ้นมาพยายามที่จะช่วยเหลือยื้อชีวิต
แต่สุดท้ายเธอสิ้นลมต่อหน้าเพื่อนครับ

หลังจากนั้นปรากฏว่าแฟนนุ่มของเธอมา
ผู้ชายใส่หมวกสีดำคนนี้ฮะที่นั่งยอง

พอเขารู้ว่าแฟนสาวตายแล้ว

เขาร้องไห้แบบนี้แล้วทุกคนก็สงสารมากครับ
เป็นอะไรผมมาลงลูกเออ กูเตือนอะไรผมมา

นี่เขาเรียกชื่อแฟนใช่ไหม ใช่ครับ

ข่ายวินซุยอายุ ยี่สิบหก ปี เป็นชาวเมียนมาหรือ

แฟนนุ่มเนี่ยเสียใจมาก
เพราะว่าสองคนนี้เพิ่งจะคบหาเป็นแฟนกันได้ไม่นานเองนะครับ
เป็นช่วงแบบความรักกำลังงอกเงยเลยอะ
มันกำลังหอมหวานแล้วอีกสองวันจะวันแห่งความรักอยู่แล้ว
ปรากฏว่า ฝ่ายหญิงต้องมาตายจากไปอย่างกระทันหันครับ
นี่คือผู้ตายครับไปเจอบัตรของเธอ
ตอนที่เกิดเรื่องยังไม่เจอพาสปอร์ตเธอนะครับ
ชาวบ้านเอ่ยเพื่อนเธอเอ่ยต่างพยายามช่วยหาครับ
ทั้งบริเวณริมถนนทั้งในพงหญ้าแต่ก็ยังไม่เจอ
เป็นรถเก๋ง ที่ไปแปะอยู่ข้างเสาคันนี้นะครับ ค่ะ
คนขับเนี่ยอายุ ยี่สิบสี่ ชื่อว่านายอนุวัฒน์ครับ
คนขับกระเด็นออกมาและสุดท้ายต้องประถมพยาบาล
เอาขึ้นรถฉุกเฉินส่งรักษาต่อครับ
ข้อเท้าขวาผิดรูปมีแผลที่แขนขวาด้วย

แล้วอาการค่อนข้างน่าเป็นห่วงเหมือนกัน
นี่นะฮะคือตัวเริ่มซิดแล้ว
แล้วคือตาเหม่อมองเหมือนตาลอยแล้วนะครับ

จุดเกิดเหตุถนนเส้นนี้คือสายสามสี่
ตำบลบางคูวัดในตัวเมืองปฐุมธานีครับ
ความเสียหายของป้ายรอรถเมย์สารารอรถเมย์

นี่นะฮะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับ
ทำให้หลายคนก็ตกใจและเสียใจมาก
เพื่อนคนงานชาวพม่าครับนางสาวตุยตุยโนอายุสามสิบสี่ปี
เธอเป็นคนโทรแจ้งเจ้าหน้าที่บอกว่า
เธอกำลังจะไปซื้อของที่ร้านสะดวกซื้อ
ก็ใกล้กันกับป้ายรถเมย์เมื่อกี้นี้
และเห็นผู้ตายเนี่ยเพิ่งจะเลิกงาน

แล้วมารอแฟนให้มารับที่ป้ายรถเมย์

จังหวะนั้นพอผู้หญิงเข้าไปนั่งรอได้แป๊บหนึ่งฮะ
ค่อยเดินออกมาแล้วเลี้ยวซ้ายไปที่สารารอรถเมย์
กะว่าเดี๋ยวแฟนหนุ่มจะมารับก็คือคนที่ร้องไห้เมื่อกี้นี่แหละ
แต่ไม่ทันไรแป๊บเดียวครับ
โมงสี่สิบห้านาทีเวลาตามกล้องวงจรปิด
รถเก๋งคันดังกล่าวพุ่งเข้ามาชนเข้าอย่างจังฮะ
ตำรวจก็เร่งตรวจสอบแล้วก็เก็บรวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมดนะครับ

เพราะว่าเป็นเหตุสะเทือนใจที่เกิดขึ้นเมื่อตอนช่วงเช้าที่ผ่านมานี้เองนะครับ
รวมถึงจะไปตรวจสอบว่าคนขับเนี่ยเมาแล้วขับหรือเปล่า

หรืออาจจะวูบหรือจะมีสาเหตุอื่นใดอยู่ระหว่างการตรวจสอบ
ส่วนร่างของผู้ตายตอนนี้ส่งชนะสูตรนะฮะ
เพื่อหาสาเหตุการตายแล้วก็จะติดต่อประสานญาติและครอบครัว
ให้รับร่างไปบำเพ็ญกุศลต่อไป